เป็นข่าวดีเลยนะครับโดยนายปานปรีพหิทธานุกรครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือกพ.
เผยถึงความคืบหน้าการพิจารณาปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการว่า
ใกล้เสร็จแล้วน่าจะภายในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ
ต้องอยู่ที่การพิจารณาของครม.นั่นเอง
รอติดตามกันนะครับว่าวันอังคารหน้าจะมีข่าวดีมา

และเรื่องนี้เกี่ยวกับนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายครับ
โดยทางกรมขนส่งทางรางได้มองว่ารูปแบบที่เหมาะสมที่จะกำหนดอัตราค่าโดยสารอัตรานี้ได้เนี่ย
ภาครัฐจะต้องลงทุนก่อสร้างโครงสร้างทั้งหมด
และให้เอกชนมารับจ้างเดินรถ
ลักษณะเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ
เพื่อให้ภาครัฐกำหนดค่าโดยสารได้
และเสนอค่าแรกเข้าสำหรับรถไฟฟ้าในเมืองอยู่ที่ สิบสี่ บาท
ค่าโดยสาร สอง บาทต่อกิโลเมตร
ส่วนรถไฟความเร็วสูงค่าแรกเข้า เก้าสิบห้า บาท
และค่าโดยสาร หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ต่อกิโลเมตร
อีกแนวคิดหนึ่งก็คือเสนอให้คิดค่าโดยสารตามพื้นที่
หากอยู่ในโซนแรกคิดอัตราค่าโดยสาร ยี่สิบ บาท
โซนสอง ยี่สิบห้า บาท และโซนสาม สามสิบ บาทครับ
จะมีการนำเสนอต่อรัฐบาลภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
มาถึงเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับราคาน้ำมันครับ
มีการร้องเรียนเกี่ยวกับค่าการตลาดน้ำมันเบนซินของผู้ค้า
ว่าสูงกว่าที่กระทรวงพลังงานขอความร่วมมือเอาไว้

เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านราคาน้ำมันแก่ประชาชน
แต่ปัจจุบันเนี่ยค่าการตลาดยังอยู่ที่ลิตรละ สี่บาทแปดสิบ สตางค์

หากค่าการตลาดสูงเกินที่ขอความร่วมมือเอาไว้
อาจจำเป็นต้องร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
ใช้มาตรการด้านกฎหมายในการเข้ามากำกับดูแล
ถึงแม้ราคาน้ำมันในตลาดโลกผันผวน

ผู้ค้าน้ำมันควรต้องระวัง
รักษาค่าการตลาดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วยครับ